ให้มีความเป็นไปได้มากขึ้นและและนะครับแก้ไขเพิ่มเติม
หมวด สิบห้า ทับหนึ่ง ว่าด้วยวิธีการ จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันซึ่งไม่ได้ปรากฏไว้

เหตุผล โดยโดยการทำเป็นหนังสือนะครับ
ส่งไปที่พรรคเพื่อไทย ในเหตุผลนั้นสรุปใจความชัดๆ
ง่ายเพื่อความเข้าใจสั้นก็คือว่า คณะที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของท่านประธาน
ได้ให้ความเห็นประกอบการพิจารณาของท่านประธาน ผมเองต้องกราบขอบพระคุณ
ด้วยความเคารพท่านประธานครับที่ท่านประธานจะฟังเสียงทุกด้าน ยืนอยู่บนหลักการ
บนตัวบทกฎหมายบนข้อวินิจฉัยต่างๆคณะที่ปรึกษาของท่านประธานได้ให้ข้อเสนอว่า
ร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองร้อยหกสิบห้า ของพรรคเพื่อไทย
ที่มีบทบัญญัติให้แก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีความเป็นไปได้หรือง่ายขึ้นและมีการเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง
ว่าด้วยวิธีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเพื่อเปิดช่องให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้
หลังจากที่มีการทำประชามติแล้วแต่ว่าข้อวินิจฉัยของท่านบอกว่า ร่างนี้
เมื่อมีการเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง นะครับ ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้น
ท่านไปวินิจฉัยว่า เป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
เลยตีความในคำวินิจฉัยว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
ไม่ใช่ร่างแก้ไขเพิ่มเติม ที่เป็นตามบทบัญญัติมาตรา สองร้อยห้าสิบหก
ของรัฐมนุนแห่งราชอาณาจักรไทย
ไม่ใช่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม จึงไม่บรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระ
สมพงศ์อมรวิวัฒน์ และก็ทาง คณะผู้บริหารสมาชิกทุกคน
เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องมีความ ชัดเจน
ในข้อวินิจฉัยนี้ ทางพรรคเพื่อไทยเลยทำหนังสือครับท่านประธานครับ
ทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เพื่อจะกราบเรียนท่านประธานรัฐสภาหมายถึงตัวท่านประธานเองนะครับ
เพื่อพิจารณาได้ได้พิจารณาที่จะทบทวน เนื้อหาสาระรายละเอียดอยู่ในหนังสือ
ผมจะขออนุญาตท่านประธานอ่าน
เพื่อความชัดเจนเพื่อการบันทึกไว้ในสภาแห่งนี้

หมอยังไม่ยังไม่ได้เปิดประชุมนะครับเชิญนะครับเชิญ
ผมขออนุญาตท่านประธานอ่านหนังสือฉบับนี้ทุกตัวอักษรนะครับ

สภาผู้แทนรัศดรถนนสามเสนในแขวงนครชัยศรี
เขตดุสิตกรุงเทพมหานครลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ

ขอให้ทบทวนความเห็นและบรรจุร่างพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศวงเล็บแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองร้อย
และเพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาอ้างถึง หนังสือสำนักงาน
เลขาสภาผู้แทนรัศดรด่วนที่สุดที่สผ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ทับ สอง ทับ เจ็ด

ตามหนังสือที่อ้างถึงอ้างว่า
ประธานรัฐสภาไม่สามารถบรรจุร่างรัฐธรรมนูญแห่งราช แห่งราชอาณาจักรไทย
แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราช วงเล็บ แก้ไขมาตรา
และเพิ่มมาตรา สิบห้าทับหนึ่ง
การจัดทำรัฐมนุนฉบับใหม่วงเล็บปิด
ข้าพเจ้าและคณะเป็นผู้เสนอเข้าระเบียบวาระการประชุมรัฐสภาได้
โดยอ้างว่า ร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติมที่เสนอ
มีหลักการในการเพิ่มเติมหมวดสิบห้าทับหนึ่ง
การจัดทำรัฐมนุนฉบับใหม่ย่อมเป็นการยกเลิก
เป็นการยกเลิกผมขีดเส้นใต้นะครับเน้นตรงนี้เลยฮะ
ย่อมเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
จึงมิใช่ร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขเพิ่มเติมตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้

ไว้ตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
ประกอบข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ หนึ่งร้อยสิบเก้า นั้น
ข้าพเจ้าหมายถึงท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ
และคณะผู้ร่วมเสนอร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขเพิ่มเติมฉบับดังกล่าว
ขอกราบเรียนต่อท่านประธานรัฐสภาว่า ไม่เห็นด้วย
ด้วยความเคารพท่านประธานครับผมขอเน้นตรงนี้นะครับ
ไม่เห็นด้วยต่อความเห็นดังกล่าวด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้
การหยิบยกคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย
เฉพาะประเด็นว่าร่างรัฐมนุนแก้ไขเพิ่มเติมที่ข้าพเจ้าและคณะเป็นผู้เสนอ
มิใช่ร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขเพิ่มเติมเพราะมีการเพิ่มเติมมาตรา
หนึ่งหรือหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ย่อมมีผลเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
วินิจฉัยที่แท้จริงนี่คือ ตัวนี้ครับ
ย่อมมีผลเป็นการยกเลิกรัฐมนุนฉบับใหม่
ไม่ใช่เป็นการยกเลิกนะครับที่ท่านประธานให้เหตุผลมา
ข้าพเจ้าและคณะใครขอกราบเรียนว่าในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าว
มีข้อวินิจฉัยต่อไปว่า หากรัฐสภาต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ต้องจัดให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญออกเสียงประชามติเสียก่อนว่า
สมควรมีรัฐมนุนฉบับใหม่หรือไม่
ถ้าผลการออกเสียงประชามติเห็นพ้องด้วย
จึงดำเนินการจัดทำรัฐมนุนฉบับใหม่ต่อไป
เมื่อเสร็จแล้วต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติว่าเห็นชอบหรือไม่กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ข้าพเจ้าและคณะจึงเห็นว่าตามคำวินิจฉัยฉบับนี้
สารรัฐธรรมนูลมิได้ห้ามจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่
และเมื่อพิจารณาคำว่า คำวินิจฉัยโดยถ่องแท้
ตั้งแต่คำวินิจฉัยของสารลำนูนที่เคยวินิจฉัยไว้
ตามคำวินิจฉัยที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสองทับสองพันห้า
และคำวินิจฉัยที่ สี่ทับสองพัน
ข้าพเจ้าและคณะเห็นว่า รัฐสภาสามารถใช้บทบัญญัติว่า
ด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูลเพื่อจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่ได้
เพียงแต่ให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนุนลงประชามติเสียก่อนว่า
ประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนุนฉบับใหม่หรือไม่
โดยการลงประชามตินั้นจะมีการลงประชามติสองครั้ง
ครั้งที่หนึ่งคือการคือก่อนจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ครั้งที่หนึ่งนะครับก่อนจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ
และครั้งที่สองคือหลังจาก การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว
การเสนอร่างรัฐมนุนแก้ไขเพิ่มเติมของข้าพเจ้าและคณะ
เป็นเพียงกระบวนการเสนอยติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูลตามมาตรา
เพื่อนำไปสู่การจัดทำลำนูลฉบับใหม่เท่านั้น
ตรงนี้เป็นข้อความสำคัญท่านประธานครับ
หากรัฐสภาเห็นชอบก็ต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติ
ถ้าผลประชามติเห็นชอบก็ต้องผ่านกระบวนการตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บเจ็ด
ก็คือ ที่บรรยัติไว้นะครับ
จึงจะมีผลใช้บังคับ เมื่อนำทุนเก้าเสร็จแล้ว

ก็เป็นเพียงการแก้ไขเพิ่มเติมบทมาตราในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่านั้น
รัฐมนุนปีสองพันสิบยังใช้บังคับอยู่
มิได้ ถูกยกเลิกไปแต่ประการใด
และยังไม่มีรัฐมนุนฉบับใหม่แต่อย่างใด

การยื่นร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองร้อย
เป็นการเปิดช่องให้รัฐมนุนที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย
มีหมวดที่ว่าด้วยการจัดทำรัฐมนุนฉบับใหม่เกิดขึ้นเท่านั้น
เพื่อรองรับการจัดทำรัฐมนุนฉบับใหม่
ถ้าพี่น้องประชาชนมีประชามติออกมาแล้วว่าเห็นด้วย

รัฐสภาแม้สารรัฐธรรมนูญบอกว่ารัฐสภามีหน้าที่และอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้

ในข้อความต่อไป ในหนังสือฉบับนี้

ข้าพเจ้าและคณะเห็นว่าหากถือตามผลการพิจารณาของท่านประธานรัฐสภา
ตามหนังสือที่เลขาที่การรัฐสภาแจ้งมายังข้าพเจ้าและคณะ
การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าทำได้นั้นจะทำได้อย่างไร

แม้จะมีผลการออกเสียงประชามติของประชาชนเห็นชอบด้วยแล้วก็ตาม
เพราะการเสนอให้จัดทำรัฐมนุนฉบับใหม่
จำกัดให้ต้องเสนอยติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อย
มาตราสองร้อยห้าสิบหกช่องทางเดียวเท่านั้น
การไม่บรรจุยติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญของข้าพเจ้ากับพวก
ก็เท่ากับห้ามจัดทำรัฐธรรมนุนฉบับใหม่โดยสิ้นเชิงนั่นเอง
ความหมายตรงนี้สำคัญท่านประธานครับ ถ้าไปออกเสียงประชามติ
แล้วประชาชนเห็นชอบด้วยว่าเราจะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แต่กระบวนการขั้นต่อไปเนี่ย เราก็ต้องมาเปิดช่องที่รัฐธรรมนูญ
ว่ามีบทรองรับให้อำนาจรัฐสภาทำได้นะ ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีครับมันต้องแก้ไขเพิ่มเติมให้มีก่อน
ประกาศบังคับใช้ก่อนรัฐมนุนปีหกศูนย์แก้ไขเพิ่มเติมปีต่อไปเนี่ย
ถ้าเป็นปีหกสี่ก็ปีหกสี่ เราถึงจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้
ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ย คำวินิจฉัยสารลำนูนเอง
ผลประชามติของพี่น้องประชาชนเองก็ ไม่สามารถดำเนินการได้
นอกจากนี้หากถือตามผลการพิจารณาของท่านประธานรัฐสภา
ที่อ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็เท่ากับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ต้องมีการออกเสียงประชามติถึงสามครั้ง
ครั้งที่หนึ่งเป็นการออกเสียงประชามติว่า สมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
โดยผู้ออกเสียงประชามติไม่ทราบเลยว่า กระบวนการในการจัดให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นอย่างไร
ใครจะเป็นผู้ทำรัฐมนุนฉบับใหม่ประชาชนจะมีส่วนร่วมอย่างไร

ครั้งที่สองนะครับ เป็นการออกเสียงประชามติหลังจากรัฐสภาเห็นชอบในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา รัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้า
ตามบทบรรยัติมาตราที่
โดยให้มีบทบรรยัติเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ซึ่งในการออกเสียงประชามติครั้งนี้ผู้ออกเสียงประชาชน มีข้อมูลที่สมบูรณ์ว่า
กระบวนการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่เป็นอย่างไร
ครั้งที่สองนะครับต้องทำตามสองห้าหกที่วงเล็บที่มีวงเล็บ
ว่าจะต้องไปออกเสียงประชามติหลังจากผ่านวาระสาม
ครั้งที่สามเป็นการออกเสียงประชามติหลังจากการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว
นั่นหมายถึงถ้าเราเสนอให้สสรยกร่างสสรย่างโลกย่างเสร็จ
กร่างเสร็จก็ต้องไปทำประชามติ
หนังสือของเลขาธิการรัฐสภาซึ่งอ้างว่า
ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเท่ากับส่งผลให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่

โดยความเคารพท่านประธานครับเท่าที่ผมอ่านเหตุผลมาทั้งหมดนี้

ต้องใช้งบประมาณแผ่นดิน ครั้งละนะครับ กว่า สามหมื่นสามพัน ล้านบาท
ซึ่งมาจากภาษีอากรของพี่น้องประชาชนเพื่อให้ประชาชนออกเสียงประชามติก่อน
ที่รัฐสภาจะบรรจุแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูลของของข้าพเจ้ากับคณะ

โดยไม่มีข้อมูลในที่สุดว่ากระบวนการได้มาซึ่งรัฐมนุนฉบับใหม่จะเป็นอย่างไร
ข้าพเจ้าและคณะจึงเห็นร่วมกันว่า
ยติร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่พุทธศักราช
วงเล็บแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองร้อยห้าสิบหกและเพิ่มหมวดสิบห้าทับหนึ่ง
การจัดทำรัฐมนต์ฉบับใหม่เป็นไปตามบทบรรยัติของรัฐมนุนและข้อบังคับ
การประชุมรัฐสภาแล้วและไม่ได้ขัดแย้งหรือหรือแย้งต่อคำวินิจฉัยศาล
ที่จะทบทวนการบรรจุท่านประธานครับผมเพิ่มเติมอีกนิดเดียวครับ
มีหมวดสิบห้าทับหนึ่งอยู่ ท่านประธานครับ ถ้าเรานึกภาพเนี่ย
สารรัฐธรรมนูลเพียงวินิจฉัยว่าก่อนจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ
ก่อนจัดทำร่างรัฐมนุนฉบับใหม่เนี่ยให้ไปถามประชาชนก่อน
ด้วยการทำประชามติถ้าประชาชนเห็นด้วยจึงทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แน่นอนครับสารลำนูนไม่ก้าวล่วงมาว่า
ขั้นตอนก่อนที่จะทำร่างรัฐมนุนฉบับใหม่เนี่ยรัฐสภาต้องทำอะไร
เพราะเป็นหน้าที่ของเรา เราจะทำผมสรุปอยู่นี้ครับท่านประธาน หมอสรุปนะครับ
เราจะทำรัฐมนุนฉบับใหม่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีบทบรรยัติรัฐมนุนรองรับ
บทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่รองรับก็คือบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่จะต้องบัญญัติไว้
ในปีหกศูนย์นี่แหละครับท่านประธานเป็นการแก้ไขเพิ่มเติม
เราต้องแยกช่องทาง การจะไปตีความว่าการมีหมวดสิบห้าทับหนึ่งเนี่ย
มันเป็นการยกเลิกรัฐมนุนปีหกสิบนั่นเป็นการตีความเกินคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
และเป็นการปิดกั้น การยื่นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมของสมาชิก
ซึ่งเป็นหน้าที่และอำนาจที่กระทำได้ตามบทบรรยัติรัฐธรรมนูญ
ท่านประธานครับ สำคัญที่สุดครับ ถ้า ท่านประธานบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระนะครับ
เพื่อพิจารณาเนี่ยแน่นอนครับเป็นวาระรับหลักการ
ที่จะแสดงความเห็นเนี่ยมันจะเป็นบันทึกแห่งสภาแห่งนี้นะครับ
เพื่อดำเนินการต่อ ความหมายคืออะไรท่านท่านครับ
เมื่อถึงวาระพิจารณามาตรารัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองห้าหก
เพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ผมมั่นใจนะครับว่า รัฐสภาแห่งนี้ สรุปแล้วครับท่านครับหมอ หมอสรุปเลยครับเตือนครั้งที่สามแล้วครับ ครับ
รัฐสภาแห่งนี้จะลงมติว่ายังไม่รับหลักการ
เนื่องจากมีคำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญ ว่าให้ไปทำจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ฉบับใหม่
ซึ่งก็เป็นข้อถกเถียงกันอยู่ มติเสียงส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับ
ว่ายังไม่รับหลักการนะแต่ร่างยังไม่ตกไป
เพียงแต่ว่าต้องไปทำลำนูนไปทำประชามติ
การที่รัฐสภามีความเห็นอย่างนี้นะครับท่านมันจะเป็นสารตั้งต้นที่ดีอย่างยิ่ง
ที่เราจะใช้กฎหมายประชามติที่กำลังผ่านไปเมื่อวานเนี่ย
ที่ไม่มีช่องทางการประชุมรัฐสภาเลยนะครับ
จะต้องไปประชุมแยกกันระหว่างสภาผู้แทนรัศดรและวุฒิสภา แน่นอนครับ
เมื่อเราได้สารตั้งต้นอย่างนี้เนี่ย ตัวร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยครับ
มันจะเป็นหลักฐานหรือเหตุผลประกอบคำถามอย่างดียิ่งที่จะส่งไปให้แต่ละสภามีมติ
ว่าจะส่งให้คณะรัฐมนตรีมีความเห็นว่าจะทำประชามติในการเพิ่มเติมในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
ตามที่เราทำไว้ มันเป็นข้อคำถามและเหตุผลที่ดีที่สุดครับท่านประธาน
พอสมควร ครับพอสมควรแก่ และถ้าทำได้นะครับ ทำประชามติแค่สองครั้ง
ครับ ก็สามารถที่จะถ้ารับหลักการและพิจารณานี่ทำมติให้สองครั้ง
แต่ท่านประธานบอกว่าทำก่อนพิจารณาวาระหนึ่งทำสามครั้งด้วยความเคารพท่านประธานครับ
อยากให้ประธานทบทวนครับผมเชื่อมั่นในท่านประธานว่า
ท่านประธานต้องการส่งเสริมการมีส่วนร่วมส่งเสริมให้สมาชิก
ใช้หน้าที่และอำนาจอย่างเต็มที่นะครับ การที่ไปยึดติดคำวินิจฉัยอย่างนั้นเนี่ย
จะทำให้สมาชิกทำ หน้าที่ไม่ ได้ พอครับ เตือนเตือน เป็นครั้งที่สี่ครับ
ท่านประธานได้ทบทวนครับเพื่อจะบรรจุแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสภาแห่งนี้
ครับ เป็นอำนาจและหน้าที่ของรัฐสภาจะวินิจฉัยเองครับ ครับ
ไม่ใช่หน้าที่ของท่านประธานจะวินิจฉัยว่า ใช่หรือไม่ใช่ ได้ได้ครับ
ขอบพระคุณครับ ยินดีรับฟังนะครับ ยังไม่ได้เปิดประชุมนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้นับเวลาแต่ละฝ่ายนะครับจะมีท่านพิชาญ
ขออนุญาต พูดนะครับขอเชิญครับ ขอขอรวบรัดเวลาหน่อยนะครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมพิจารณ์ชวพัฒนาวงศ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ขอบคุณท่านประธานนะครับที่เปิดโอกาสนะครับให้ผมได้หารือก่อนที่จะมีการเปิดประชุมสภาในวันนี้
ท่านประธานครับขออนุญาตที่จะเป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับ
จากผู้อภิปรายเมื่อสักครู่จากพรรคเพื่อไทยนะครับที่ได้ลุกขึ้นอภิปราย
เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการตีความนะครับแล้วก็ บรรจุวาระการประชุม
ประเด็นเรื่องการตีความและบรรจุวาระการประชุมเนี่ย
ไม่ใช่มีเพียงในที่ประชุมรัฐสภาที่เราประชุมกันวันนี้นะครับ
แต่ ผมกำลังพูดถึงการประชุมของสภาผู้แทนราษฎร
เพื่อแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา ที่เกี่ยวข้องนะครับกับ การหมิ่นประมาท
หรือที่เรียกง่ายๆครับว่าการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่ง
ล่าสุดนะครับทางพรรคได้รับจดหมายจากทางสำนักงานเลขาของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ที่ บอกว่า ร่างพระราชบัญญัติของเรานั้นมีความบกพร่อง อยู่สองมาตรา
ว่าอาจจะมีความขัดแย้ง ต่อรัฐธรรมนูญมาตราหก วิจารณ์ครับ
วิจารณ์ครับครับอยู่ในประเด็นนะอยู่ในประเด็นในวันนี้เราพิจารณาเรื่องนี้ครับ

ก็ เรียนชี้แจงที่จะหารือท่านประธานสั้นๆถึงประเด็นนี้นะครับ
เกี่ยวกับการตีความก็ กลับเรียนท่านประธานเพื่อเพื่อที่จะพิจารณานะครับ
เพราะผมคิดว่าการใช้ข้อบังคับที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ในการตีความบกพร่องเนี่ยคุณจะเป็นการตีความที่รูปแบบนะครับ
ไม่ใช่เนื้อหาของตัวร่าง นะครับ
ผมผมอยากจะเรียนท่านประธานว่าถ้าเนื้อหาเราได้หยิบยกเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร
และเป็นการอภิปรายชี้แจงกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับ

แล้วก็เปิดช่องให้มีการรับฟังจากทุกๆฝ่ายครับท่านประธาน

อันนี้เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับท่านประธานครับ
ขณะนี้เนี่ยสภาผู้แทนราษฎรของเรานะครับ
ในปีงบประมาณ หก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเรากำลังพิจารณานะครับ
ที่จะมีใช้งบประมาณของทั้งสภาผู้แทนก็ดี
หรือวุฒิสภาก็ดีเนี่ยประมาณ แปดพันสองร้อย กว่าล้านบาท
ผมคิดว่าภายใต้สถานการณ์วิกฤตทางการคลังของประเทศนะครับ
เราก็จำเป็นที่จะต้องบริหารจัดการ
การใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด
ทีนี้มันเกี่ยวข้องกับการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญวันนี้อย่างไรครับ

มีภาคประชาชนที่ได้มายื่นหนังสือ

รายชื่อของผู้ที่จะเชื้อเชิญ
ภาคประชาชนให้มีการแก้ไขรัฐมนุนภายใต้

ขอคนละชื่อหรือระบอบประยุทธ์

ไปถึงประมาณ สี่หมื่น รายชื่อแล้วครับท่านประธาน
เข้าใกล้นะครับที่จะถึงหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้
ที่ ห้าหมื่น รายชื่อในไม่ช้า
ผมก็รู้สึกเสียดายครับท่านประธานครับ
ที่ เราได้มีการประชุมการแก้ไข รัฐธรรมนูญในวันนี้
แต่ร่างที่จะเสนอโดยพี่น้องประชาชน
จากภาคประชาชนนั้นไม่ได้ถูกบรรจุ

ก็เป็นไปตามข้อบังคับนะครับ
ที่ท่านประธานจำเป็นที่จะต้องบรรจุ

ถ้าเรานะครับสามารถที่จะ รวม ร่าง ทั้งหมด

อย่างมีประสิทธิภาพแต่ผมคิดว่ามันจะเกิดภาพที่สง่างาม
แก่รัฐสภาแห่งนี้ ให้เห็นว่าเรายินดีที่จะรับฟังนะครับ
เสียงจากทุกฝ่ายโดยเฉพาะจากพี่น้องประชาชน การขอยกเว้นนะครับ
ข้อบังคับของที่ข้อที่หนึ่งร้อยสิบเก้าเนี่ยผมคิดว่าคงจะเป็นไปได้ยาก
เพราะว่าผู้เสนอนะครับจากฝากฝั่งของ รัฐบาล
ก็ดูเหมือนว่าจะเร่งรัดเสียเหลือเกิน เหมือนจะกลัวว่าถ้าแก้ไข
รัฐธรรมนูลไม่ทันก่อนยุบสภา แก้ไขกติกาไม่ทันและจะเป็นปัญหา
ผมทิ้งท้ายครับท่านประธานครับก็อยากจะกราบเรียนหารือท่านประธาน
เพื่อมีความชัดเจนนะครับว่าหากว่า ร่างของภาคประชาชนภายใต้โครงการ
ขอคนละชื่อหรือระบอบประยุทธ์ ได้ล่ารายชื่อครบถ้วนแล้ว
มายื่นต่อท่านประธานแล้วผ่านกระบวนการตรวจสอบรายชื่อและขั้นตอนต่างๆแล้ว
ภายในระยะเวลาที่ การพิจารณาในวันนี้
วิธีหรือแนวทางการการปฏิบัติต่อจากนี้นะครับว่า
ร่างดังกล่าวของภาคประชาชนนั้นจะถูกพิจารณาอย่างไร

กราบเรียน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
เดิมผมคิดว่าจะมีประเด็นเดียว
ที่ผมจะขออนุญาตกราบเรียนต่อท่านประธาน
เพื่อจะได้ บันทึกไว้ในสภานี้เช่นเดียวกันนะครับ
คือประเด็นในเรื่องที่ท่านประธาน
ได้ใช้อำนาจของประธานรัฐสภา
ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภา

ในการที่จะบรรจุระเบียบวาระ การประชุมร่วมกันของรัฐสภา
ซึ่งผมก็ได้ติดตามเรื่องนี้ครับ
ในฐานะที่พรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคหนึ่งที่ได้เสนอร่าง
แก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญร่วมกับเพื่อนอีกสามพรรคแปดฉบับ
แต่ว่าในกรณีร่าง ของท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ขอประทานโทษที่เอ่ยนาม
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขมาตราสองร้อยห้าสิบหก และแก้ไขหมวดสิบห้าทับหนึ่ง
นั่นเป็นประเด็นที่ท่านประธาน ได้วินิจฉัยไปแล้วไม่ได้บรรจุในระเบียบวาระ
ซึ่งผมก็ติดตามเหตุผล ที่ท่านประธานสภาได้กรุณา ได้ชี้แจง
แล้วก็พบความเป็นจริงครับว่า ในส่วนของญัตติดังกล่าว
นั้นแตกต่างกับญัตติในส่วนของพวกกับผมที่มีการแก้ไข มาตรา สองร้อย
แต่ไม่ได้มีส่วนไปเพิ่มหมวดสิบห้าทับหนึ่ง
ซึ่งเป็นประเด็นกรณีที่มีปัญหาในคราวที่ผ่านมาครับ
ในคราวที่ผ่านมานั้นพวกกระผม ได้เสนอให้มีการจัดตั้งสสร.
เพื่อที่จะไปแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูลทั้งฉบับ
เพราะมีความตั้งใจว่าการแก้ไขกฎหมายรัฐมนูล
ควรที่จะให้ พี่น้องประชาชน ได้มีส่วน
ได้มีส่วนร่วมที่สำคัญ
และไม่มีส่วนร่วมใดที่จะดีไปกว่าการมีส่วนร่วม
โดยให้มีตัวแทนมาจากการเลือกตั้งที่เราเรียกว่าสสร.
แต่ว่าเนื่องจากข้อจำกัดของกฎหมายรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยครับ
เป็นช่องว่างขึ้นมา ในเรื่องเงื่อนไขในการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ที่เพื่อนสมาชิกได้เอ่ยถึงว่าต้องทำประชามติถึงสามครั้งไงครับ
ในท้ายที่สุด ก็นำไปสู่การส่งให้ ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัย
และศาลรัฐธรรมนูญก็ได้มีคำวินิจฉัยตามที่เราทราบกันโดยทั่วไปแล้ว
จึงทำให้พวกกับผมในวันนี้เนี่ยต้องมาเสนอร่างเป็นรายมาตรา
เพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้เนี่ยเพื่อจะได้บันทึกไว้เช่นเดียวกันว่า
พวกกับผม ได้ ลุกขึ้นนำโดยท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
ในคราวที่แล้วถ้าท่านประธานจะจำได้ ก็ได้พูดไว้ชัดเจนว่า
จริงแล้วถ้าเกิดมีกรณีที่เป็นแบบนี้
เพื่อให้หายซึ่งความสงสัยและเป็นแนวปฏิบัติ
ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยอีกครั้งหนึ่ง

กลับตลปัดไปเป็นการเสนอยติ
ขึ้นมาเพื่อที่จะให้มีการลงมติ
จนเรื่องนี้ไม่ได้มีข้อยุติที่ชัดเจนแต่ไม่เป็นไรครับท่านประธานครับ
ผมอยากจะให้ได้บันทึกว่ากระบวนการมาทั้งหมดนี้เนี่ย
เมื่อมาอยู่ที่จุดแห่งความจริงตรงนี้
ผมเชื่อว่าการวินิจฉัยของท่านประธานนั้นถูกต้องนะครับ
เรื่องที่สองบังเอิญว่า ผมก็มีส่วนที่ติดตามความเคลื่อนไหวของ
ผมคนหนึ่งครับท่านประธานที่ได้ไปร่วมประชุม
มาตลอดระยะเวลาก่อนหน้านี้ เพราะผมมีความเชื่อมั่น
ตามที่พรรคประชาธิปัตย์มีความเชื่อมั่นว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ นั้น
เป็นรัฐมนูลที่จะต้องนำไปสู่การแก้ไขแน่นอน
และพวกผมก็ไม่ได้รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้

มีหลายส่วน ที่ทำให้การเมืองไม่มีดุลยภาพ

ก็จะนำไปสู่การเรียกร้องและชุมนุมประท้วงต่อไป
วันนี้สิ่งที่พวกผมในนามแพทย์ปัดได้พูดเอาไว้

และมาขับเคลื่อนให้เป็นนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาล

เกิดขึ้นจริงก็คือว่ามีหลายกลุ่ม
ที่ออกมาเรียกร้องในขณะนี้
เกือบทุกกลุ่มมีข้อเรียกร้องเรื่องรัฐมนูลทั้งนั้น

ผมเชื่อว่าท่านประธานก็มีจิตวิญญาณเป็นนักประชาธิปไตย
ท่านประธานก็ต้องการที่จะให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วม

เมื่อเขาส่งมากระชั้นชิดมาก
แต่ท่านประธานก็ใช้กลไกของรัฐสภา
ตรวจสอบรายชื่อจนสามารถนำเข้ามาสู่การพิจารณาได้
แต่ในคราวนี้ ผมไปนั่งประชุมหารืออยู่ด้วย
ผมยังถามกลุ่มที่ล่ารายชื่อเลยว่า
คุณสามารถที่จะล่ารายชื่อได้ทันไหม

ก็อยากจะนำร่างของพวกท่านเนี่ยมาร่วมพิจารณาด้วย
แต่ ถ้าเมื่อไม่ทัน
ผมอยากจะเรียนไว้เพื่อบันทึกตรงนี้ว่า
ที่เพื่อนสมาชิกเป็นห่วงว่าท่านประธานรัฐสภา
จะเปิดกว้างในการรับฟังหรือไม่
ผมเชื่อมั่นว่าทั้งท่านประธานสภา
และสมาชิกรัฐสภาทุกฝ่ายแห่งนี้
เราต้องเปิดกว้างครับเพราะเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตย
และวันนี้ปริบททางการเมืองเปลี่ยนไปแล้วครับ
ผมอยากเรียกร้องทุกฝ่ายอีกครั้งหนึ่งว่า
เราลัดอัตราของตัวเองออกไปครับ
นำมาสู่การแก้ไขกฎหมายรับนูล

ก่อนก่อนที่จะถึงนี้ตามลำดับนะครับ
ให้ผ่านสภานี้เพื่อนำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตย
มากยิ่งขึ้นครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับ

ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะรับฟังทุกฝ่ายนะครับ
แต่ว่าด้วยเวลาที่เรามีจำกัด

ท่านสมคิดครับแต่กี้นี้หมอชนน่านได้พูดไปมากนะครับ ผม
พอนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางฝ่ายรัฐบาล
ท่านวิรัตได้พูดสักท่านหนึ่ง
ท่านสมคิดยังติดใจไหมครับ

กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ

ความจริงแล้ว ใช้เวลานิดเดียวครับท่านประธาน
เมื่อสักครู่เนี่ย ท่านนายแพทย์ชนน่านได้อธิบายได้ละ
อียดแล้ว แต่ที่ผมรับฟังอยู่เนี่ยผมเองก็ สภาแห่งนี้เนี่ย
เราก็เคยเสนอยติอย่างนี้มาแล้ว แล้วสิ่งที่ประธานวินิจฉัย
ท่านก็ตอบว่าท่านจะทบทวนทีนี้ผมอยากให้ชัดเจนว่า
กรณีที่ ร่างร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญสองห้าหก
อ้างสารรัฐธรรมนูล ซึ่งทางคุณหมอชลน่าน
ก็พูดชัดเจนแล้วว่า ท่านอาจจะ วินิจฉัยเกินเลยไป
เพราะฉะนั้นผมเองในฐานะที่เป็นสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้

อยากให้ท่านประธานทบทวนอย่างที่ว่า
แล้วให้ท่านประธานตอบในรัฐสภาแห่งนี้
ให้ชัดเจนว่าท่านจะทบทวนหรืออย่างไรเดินหน้าอย่างไร

ขอเป็นท่านสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจง
แล้วก็เราจะได้ไปสู่ระเบียบวาระของเรานะครับ

กับผมวิรัตรัตนเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
บัญชีรายชื่อ พลังประชารัฐนครราชสีมา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
จากการข้อหารือเมื่อสักครู่นี้ท่านประธานครับ
ผมมีประเด็นสั้นๆอยู่นิดนึงก็คือว่า
ในประเด็นร่างของรัฐธรรมนูญที่พรรคพลังประชารัฐได้ยื่นมานั้น
เรายื่นกันมาตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายน
สิ่งหนึ่งที่ได้ถูกกล่าวอ้างก็คือ
การที่ไม่รอร่างของประชาชน

เรามีระยะเวลาทิ้งทอดมาตั้งแต่เดือนเมษา
มาพฤษภา แล้วมาจนถึงวันนี้เข้าปลายเดือนมิถุนา
ถ้าเผื่อจะมีการเตรียมการน่าจะทำตั้งแต่ช่วงเดือนเมษา

ส่วนประเด็นที่สองที่บอกว่าจะต้องรีบแก้ไข
เพื่อที่ต้องการยุบสภาตรงนี้ไม่จริงครับท่านประธานครับ
สิ่งที่เราทำในตอนช่วงนั้นก็คือ
พอเรารู้เราทราบว่าเราไม่สามารถแก้ไขมาตราสองห้าหกได้
แต่สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินออกมาก็คือ ให้เราแก้เป็นรายมาตรา
โดยที่ในบางประเด็นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องทำประชามติ
พอหลังจากนั้นเราต้องทำต่อครับ แล้วเราก็ทำเสร็จเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นพรรคร่วมฝ่ายค้าน
และพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง เขาก็ยื่นกันมาในช่วงระยะเวลา
สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา เราก็เห็นหลายๆร่าง
และก็เป็นปรากฏการณ์ที่ว่า ยังไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีมากร่าง
เท่าชุดที่เรากำลังจะพิจารณาจากนี้เป็นต้นไป
ไม่ได้เร่งรีบ ในเนื้อหาทั้งหมด
ก็มาจากการ วินิจพิจารณาของคณะกรรมาธิการ
ยกร่างรัฐธรรมนูญของท่านอาจารย์พีรพันธ์
เป็นผู้ดำเนินการแล้วทั้งสิ้นไม่ได้เอามาจากตรงไหนเลยฮะ
แล้วจากส่วนหนึ่งท่านประธานก็ต้องเรียนกันตรงๆว่า เรา
มาจากจิตวิญญาณของพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกัน พี่น้องประชาชนก็สะท้อนมาบาง
สิ่งบางอย่างที่เห็นว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนั้น
จะผ่านหรือไม่ผ่านก็เป็นขบวนการของรัฐสภา
ไม่ได้เป็นกระบวนการของคนหนึ่งคนใด ผมเองน้อมรับแล้วก็ยอมรับทุกอย่าง
ก็ต้องเรียนท่านประธานเป็นเบื้องต้นก่อนครับ ครับ
ประชุมนะครับ ก็ อนุญาตให้พวกเราได้แสดง ความรู้สึกเพื่อจะได้ เกิดความเข้าใจที่ดี
ต่อทุกฝ่ายนะครับเพราะว่า
ส่วนใหญ่ก็มีความเชื่อมั่น แนวทางประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง
ว่าภารกิจของแต่ละฝ่ายเป็นอย่างไร
ผมก็จะเป็นประโยชน์ในการทำงาน
ที่เราให้ความยอมรับซึ่งกันและกันนะครับ

ที่ผมพูดกับเราเสมอนะครับว่า
เราเป็นหนึ่งในอำนาจอธิปไตยคือฝ่ายออกกฎหมาย
เราออกกฎหมายบังคับคนทั่วประเทศ
เราต้องเป็นแบบอย่างของการเคารพกฎหมาย
กฎเกณฑ์กติกาผมย้ำกับสมาชิกเสมอ
เพราะผมเชื่อระบอบประชาธิปไตยอยู่ได้ด้วยกฎหมายศักดิ์สิทธิ์
ประชาธิปไตยจะอยู่ไม่ได้ถ้ากฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์
กฎหมายไม่มีผลปฏิบัติ
กฎหมายไม่มีผลในการบังคับ
ประชาธิปไตยก็จะอ่อนแอ อย่างที่เราเห็นในบางจุด บางประเด็น
อันนี้คือสิ่งที่มีความเชื่อมั่นตลอดมาจนทุกวันนี้
จึงสนับสนุนทุกฝ่ายนะครับ ให้เคารพกฎเกณฑ์กติกา
ทุกฝ่ายในที่นี้แม้กระทั่งมีโอกาสได้พบ
พร้อมกับท่านผู้นำฝ่ายค้าน ประชุมกรรมการสรรหา
ซึ่งมีประธานศาลฎีกาเป็นประธาน
เราก็พูดกันตรงไปตรงมาขอให้ บังคับกฎหมาย อย่างเคร่งครัด
ไม่มีการยกเว้น นั่นแหละประชาธิปไตยจึงจะอยู่รอดได้
ภายใต้ความสับสน ภายใต้ความวุ่นวาย
ภายใต้ความรู้สึกนึกคิดที่แตกแยกอะไรกัน
แต่กฎหมายจะเป็นตัวตัดสินว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่ผิด
เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าการทำหน้าที่ในที่นี้ก็เช่นเดียวกันครับ
ผมเรียนเพื่อนด้วยความเคารพนะครับว่า

เพราะความเห็นทางกฎหมายนั้นหลากหลายเหลือเกิน
ท่านเห็นไหมครับอาจารย์มหาลัยวิจารณ์ สถาบัน ศาลรัฐธรรมนูญ
ทั้งที่ความจริงตุลาการเหล่านั้นก็คือครูบาอาจารย์ที่สอนอาจารย์เหล่านั้นนะครับ
นี่แสดงว่าความเห็นมันมันหลากหลายผมถึงไม่ได้มีข้อรังเกียจอะไรเลย
ที่มีข้อความคิดที่ต่างจากที่ผมได้ตัดสินใจไป
แต่ขอเล่าให้ฟังว่าเวลามียติมีการเสนอร่างแก้ไขกฎหมาย
หรืออะไรก็ตามเนี่ยแนวปฏิบัติเป็นอย่างนี้ครับ
ประธานสภาผู้แทนราษฎรมีรองประธานสองท่านนะครับ
มอบอำนาจให้รองประธานเกือบทั้งหมดเลยนะครับ
เพราะภารกิจของประธานสภา มากมาย
ยากที่จะไปนั่งตรวจอะไรประเด็นยัตติอะไรทั้งหลาย
แม้กระทั่งกระทู้ แม้กระทั่งการอนุมัติเอกสาร
หรือเรื่องที่เราขอเสนอเนี่ยก็รองประธานจะทำหน้าที่แทน
สำหรับการเสนอกฎหมายนั้นผู้ที่ทำหน้าที่ก็คือท่านรองสุชาติ
ทำหน้าที่แทนผมอย่างดีที่สุดครับไม่เคยมีข้อบกพร่องผิดพลาดเลย
ท่านจะเป็นผู้ตัดสินเบื้องต้นแล้วผมคนสุดท้ายว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ผมไม่เคยตัดสินไม่เห็นชอบที่ท่านเสนอมา แต่กระบวนการในการพิจารณาเวลามีการเสนอ กฎหมายเข้ามานั้น
ปกติจะมีเจ้าหน้าที่ของสภา ที่เป็นฝ่ายดูแลญัตติเหล่านี้อยู่แล้วครับ
ไม่ต้องผ่านกระบวนการคณะที่ปรึกษากฎหมายอีกต่างหากยกเว้นเรื่องใดที่เห็นว่าสำคัญ
ก็จะให้ฝ่ายที่ปรึกษากฎหมายไม่ใช่ของประธานนะครับของสภา
เป็นผู้พินาอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องนี้ ควรจะวินิจฉัยว่าอย่างไร
กรณีรัฐธรรมนูญที่ ท่าน ผู้นำฝ่ายค้านท่านสมพงษ์กับคณะได้เสนอมานั้นเช่นเดียวกันครับ
เมื่อเบื้องต้นมีการพินามาเห็นว่าบรรจุไม่ได้
ก็ต้องผ่านไปยังกระบวนการที่ปรึกษากฎหมายอีกทีหนึ่งว่ามีความเห็นว่าอย่างไร
ความเห็นออกมาก็เป็นมติเอกฉันท์ครับ ว่าบรรจุไม่ได้
ก็เสนอถึงผมเป็นคนสุดท้ายให้ความเห็นชอบ ผมก็ดูให้ความเห็นชอบก่อนให้
ดูโดยชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีความประสงค์จะหาเรื่องให้เรามาวิจารณ์ประธาน
ดูด้วยความรอบครอบ ขอดูหน่อยที่ ของท่านสมพงษ์กับคณะที่เสนอมา
ที่ไม่รับไม่บรรจุเพราะมีหมวดสิบห้าทับ
หนึ่ง หมวดสิบห้าทับหนึ่งคืออะไรประชาชนไม่รู้ครับ
หมวดสิบห้าทับหนึ่งคือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
แล้วก็มีมาตรา สองห้าห้าสิบหกทับหนึ่ง ทับสองไปเรื่อยๆ ที่เป็นร่าง
ผมก็บอกขอดูหน่อยที่ ว่า ของท่านสมพงษ์กับคณะที่ท่านเสนอมานั้น
กับฉบับเดิมที่เคยตกไปเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนั้น เหมือนกันหรือต่างกัน
ผมใช้ความรอบครอบมากนะครับเพราะว่าผมรู้ว่าถ้าผิดพลาดเนี่ยมันเสียหาย
มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เวลาเสนอญัตติแล้วประธานจะไม่บรรจุถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆ
ก็เลยไปตรวจดูครับด้วยความเคารพครับ หลักการและเหตุผลเหมือนกันครับ
สาระสำคัญทั้งหมดเหมือนกันหมดยกเว้นวันเวลาที่กำหนดไว้ต่างกันเล็กน้อย
ฉบับดังกล่าวที่เหมือนกันกับฉบับปัจจุบันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไปแล้วครับ
ว่าการจัดทำนูลฉบับใหม่ด้วยวิธีการร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขเพิ่มเติม
ให้มีหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ย่อมมีผลเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่
อันเป็นการแก้ไขหลักการสำคัญ ที่ผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญดั้งเดิม
ต้องการปกป้องคุ้มครองไว้ หากรัฐสภาต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ต้องจัดให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญออกเสียงประชามติ
เสียก่อนว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ถ้าผลออกมาเสียงประชามติเห็นชอบด้วย
จึงดำเนินการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อไป
อาศัยเหตุผลดังกล่าวในตอนท้ายจึงวินิจฉัยว่า
รัฐสภามีหน้าที่และอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้
โดยต้องให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญได้ครบ ได้ลงประชามติเสียก่อน
ว่าประชาชนประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
และเมื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว
ต้องให้ประชาชนลงประชามติเห็นชอบหรือไม่กับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อันนี้คือคำวินิจฉัยหลังสุด ซึ่งยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแนวนี้นะครับ
เหตุผลดังกล่าวนี้เองครับที่เราก็ต้องยึดรัฐธรรมนูล
ที่ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันต่อรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล
อันนี้คือสาระสำคัญที่กรรมการฝ่ายกฎหมาย
กรรมการกฎหมายของสภานั้นก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ประเภทที่ไม่รู้นะครับ
คนเหล่านี้ก็จบกฎหมายมาแล้วทำงานอยู่ในนี้มาตลอดระยะเวลา
ก็เห็นว่าคำวินิจฉัยดังกล่าวนี้มีผลผูกพันต่อรัฐสภาคือพวกเรา
จึงมีความเห็นว่าไม่บรรจุ
เพราะถ้าบรรจุก็คือการไม่ยอมรับคำวินิจฉัย
ข้อเรียนพวกเราว่าโดยส่วนตัวมีความภาคภูมิใจอันหนึ่งก็คือ
สองปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีใครมายุ่ง
สั่งประธานว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
ไม่เคยมีบ้างก็คือขอว่าเลิกเร็วหน่อย
ประชุมเลิกเร็วหน่อย ดึกมีปัญหา
อย่างอื่นไม่เคยมาแตะต้องครับนายกรัฐมนตรีก็ไม่เคยมายุ่งอะไรเลยครับ
การทำหน้าที่พวกเราเพราะฉะนั้นสมาชิกมั่นใจแล้วว่า
เวลาผมวินิจฉัยอะไรเนี่ย จะผิดพลาดหรือจะถูกก็ตามนะครับ
แต่วินิจฉัยด้วยความสุจริตและด้วยการยึดมั่นในหลักกฎหมายของบ้านเมือง
แน่นอนความเห็นเหล่านี้อาจจะแตกต่างกัน ผมรู้ครับบางครั้งการตัดสินใจ
ข้อสวนทางกับความเห็นพวกเราบางฝ่าย ผมยกตัวอย่างเช่น
ผมตัวอย่างเช่น เมื่อมีการเสนอเรื่องอภิปรายเกี่ยวกับการถวายสัตยาน
พวกเรานึกออกนะครับ ฝ่ายรัฐบาลก็เตียงผมว่า
เรื่องนี้สารวินิจฉัยไปแล้ว ไม่ควรจะนำมาอภิปราย
แต่ผมบอกว่าสารยังไม่ได้วิจัยสารเพียงแต่ให้ความเห็น
สารรัฐธรรมนูญนะครับก็ให้โอกาสอภิปรายได้
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติใดก็ตามเนี่ยก็จะยึดแนวปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมา
เพราะผมรู้ว่ารัฐมนุนฉบับปัจจุบันเนี่ย ท่านไปอ่านดูสองร้อย
สามสิบสี่ ครับ อายุเท่าไหร่ไม่ถึงสามสิบใช่ไหม
บุคลากรฝ่ายการเมืองข้าราชการ ถ้าปฏิบัติหน้าที่ไปโดยไม่ถูกต้อง
ไม่สุจริต ขาดหลักจริยธรรมเนี่ย
จะต้องถูกปปชเล่นงาน ผมไม่ต้องการให้ปปชมาสอบผมในการทำผิด
เพราะฉะนั้นระมัดระวังมากครับในการที่จะตัดสินใจแต่ละเรื่องว่า
หลักที่ถูกต้องเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดสินใจไม่บรรจุ
ด้วยเหตุผลก็คือแม้ตัวเองไม่อยากให้ใครมาวิจารณ์ในการตัดสิน
แต่เมื่อหลักมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องเคารพหลักอันนี้
เพราะฉะนั้นพวกเราได้ผลเข้าใจด้วยว่าที่ไม่บรรจุไม่มีเรื่องอะไรที่เป็นพิเศษเลย
แต่เป็นความเห็นส่วนตัวซึ่งอาจจะไม่ตรงกับท่าน
ผมอาจจะผิดท่านอาจจะถูกท่านอาจจะถูกท่านอาจจะผิดผมอาจจะถูก
ก็ไม่มีใครวินิจฉัยได้แต่ว่าในฐานะประธาน สภาผู้แทนราษฎรประธานรัฐสภา
มีหน้าที่ในการวินิจฉัยครับไม่อาจที่จะไปละเลยว่าเรื่องนี้ช่างหัวเถอะ
บรรจุเข้าไป ปล่อยให้เขาประใจแล้วก็ว่ากันไป

เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องทำด้วยความรับผิดชอบด้วยความสำนึกต่อหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติครับ
อันนี้ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งที่ท่านพิจารณ์ได้ถามเรื่องฉบับประชาชน
ไม่มีปัญหานะครับถ้าส่งมาเมื่อไหร่เนี่ยเราดำเนินการ
เหมือนอย่างที่ที่แล้วเห็นไหมครับเมื่อเขาส่งมาถูกต้องแล้ว
ก็บรรจุให้ทันทีเลยเพราะฉะนั้นสภาเราในระบอบประชาธิปไตยอย่างนี้
เราก็ต้องไม่มีอะไรที่ปกปิดไม่มีอะไรที่ไป รับลมคมใน
ต้องทำอะไรตรงไปตรงมาไม่นั้นจะอยู่ยาก
ผมกราบเรียนด้วยความเคารพทุกคนนะครับผมผ่านประสบการณ์
พบเหตุการณ์ที่ประธานปฏิบัติต่อเราในทางที่ไม่ถูกต้องมาแล้ว
ไม่อยากให้ประชาชนนั้นซ้ำรอยอีกผมจะไม่พูดถึงนะครับ
แต่ว่ามันมีผลอย่างมากที่ทำให้เรารู้ว่า
ถ้าฝ่ายนิติบัญญัติเราไม่อิสระนะครับแล้วแต่ก็สั่งมา
และทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องมีกระทั่งทุจริต
โกงกันก็มีอันนี้ก็เสียหายกับส่วนรวมมาก
เพราะฉะนั้นการวินิจฉัยเรื่องนี้ก็วินิจฉัยไปโดยความถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งถ้าผมไปท้าทายสารรำนูนโดยการไม่ปฏิบัติตามบรรจุเรื่องของท่านเข้ามา
เท่ากับผมไม่ยึดความผูกพันในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญว่าผูกพันรัฐสภา
ถ้าเป็นเช่นนั้นแน่นอนที่สุดผมทำผิดรัฐธรรมนูญแน่
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเข้าใจร่วมกันว่าเมื่อเรามีหน้าที่ต้องตัดสินใจ

ก็กราบเรียนท่านสมาชิกด้วยความเคารพนะครับว่า
ผมอยากให้พวกเราได้เข้าใจจุดนี้

แต่ขอให้รับรู้ว่าที่ผมตัดสินไปนั้น
ก็ยึดความถูกต้องเป็นหลักไม่ได้มีอะไร
เข้ามาเกี่ยวข้องว่าไม่เห็นด้วยกับท่านหรือเห็นด้วยกับท่าน

โดยส่วนตัวก็ไม่ได้รับนูลฉบับนี้
แต่ว่าผมเป็นคนเคารพกฎหมายบ้านเมือง

ส่วนการแก้ไขนั้นแน่นอน
ผมรู้ว่าพวกเราก็เตรียมการกันอยู่
เมื่อมีกฎหมายว่าด้วยการลงประชามติ

ก็มีข้อสังเกตอย่างที่พวกเราเห็นอยู่ว่ามีความคิดเรื่องว่า
เรื่องที่จะประชุมร่วมในรัฐสภาได้ไม่ได้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
เรื่องนี้มันไม่อยู่ในนั้นก็มีความคิดในข้อสังเกตถึงขั้นว่า
จะให้ผ่านทีละสภาถ้าต้องทำประชามติ
อันนี้คือประเด็นที่ อยากให้ทุกฝ่ายได้เข้าใจนะครับ
ผมก็ขอกราบเรียนสมาชิกด้วยความเคารพครับขอชี้แจงในสิ่งที่เกิดขึ้นให้ท่านได้เข้าใจครับ
ท่านสุทินขออนุญาตเชิญนะครับท่านสุทินครับ
ครับขออนุญาตกลับเรียนท่านประธาน ที่เคารพกับผมสุทินคลังแสง
สมาชิกรัฐสภาจากมหาสารคามครับจากพรรคเพื่อไทยครับ
ต่อคำวินิจฉัยและต่อ คำชี้แจงของท่านประธานที่เมื่อจบไปสักครู่นี้เนี่ย
ผมกลับเรียนแทนท่านสมาชิกฝ่ายค้านทุกคนเลยนะว่า
ไม่มีใครคิดแต่ต้นว่าท่านประธานจะวินิจฉัยโดยมีอคติ
หรือเจตนาหรือมีใครสั่ง
เราเชื่อโดยสุจริตว่าท่านประธานเนี่ย
มีเจตนาที่จะปฏิบัติแล้วก็ยึดข้อกฎหมายเป็นแนว
บนคิดที่อาจจะแตกต่างกันว่า
ท่านประธานเองอาจจะวินิจฉัยผิดโดยสุจริตใจ
นั่นก็หมายความว่าท่านตั้งใจดีแล้ว
แต่ว่าข้อกฎหมายหรือข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วน
หรือครบถ้วนแต่อาจจะมองต่างกันกับเพื่อนสมาชิก
เพราะฉะนั้นเหตุหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้มันเกิดข้อคิดอย่างนี้ได้
ก็เพราะว่าเนื่องจากว่าการที่จะทำรัฐมนูลฉบับใหม่
แม้กระทั่งการทำประชามติเองเนี่ย หรือแม้กระทั่งการ จะวินิจฉัยเรื่องนี้เนี่ย
มันมีข้อมูลมันมี ทั้งกฎหมายมีทั้งคำวินิจฉัยของศาลมาประกอบ
เป็นเรื่องที่เยอะมากมายแล้วยังไม่เคยมีแนวปฏิบัติ
เพราะฉะนั้นการตอบคำวินิจฉัยเพียงสั้นๆในหน้ากระดาษเพียงครึ่งหน้าเนี่ย
แล้วมีลักษณะแบบ ห้วนๆแล้วไม่มีแนวคิดที่จะ ชี้ทางและแนวปฏิบัติต่อเนี่ย
มันทำให้เกิดข้อสงสัย จึงนำมาสู่การจะต้องหาโอกาสหารือในวันนี้
ประเด็นแรกที่สุดครับท่านประธานครับที่อยากจะถามต่อ
เพื่อให้เกิดความจบที่สมบูรณ์แล้วก็เดินได้ว่า
เมื่อท่านกรุณาวินิจฉัยอย่างนี้แล้วเนี่ย
ผมก็ยังวินิจฉัยสถานะของร่างของพวกเรายังไม่ได้เลยว่า มันตกไปหรือไม่ตก
ถ้ามันไม่ตกจะเดินยังไงต่อ
เมื่อวานนี้ผมได้มองโดยแง่ดีโดยสุจริตเช่นกันว่า
ท่านประธานหรือคณะกฎหมายเนี่ย อาจจะมีข้อจำกัดว่า
แนวปฏิบัติมันจะเดินไม่ได้จึงไม่ตอบเพราะ
พรบประชามติมันยังไม่จบ คงต้องรอ
เมื่อรอประชามติแล้วมีผลประกาศใช้แล้วเนี่ย
น่าจะมีแนวทางที่จะทำให้ร่างของพวกกระผมได้เดินต่อ
ผมคิดเช่นนั้นนะครับ แต่นะถึงชั้นนี้แล้วเนี่ย
ก็ยังจะต้องขอความชัดเจนเพิ่มเติมอีกว่า
ถ้ายังไม่ตก แล้วจะเดินยังไงต่อ
ต้องทำประชามติ นั่นนั่นคือกรณีที่ยังไม่ตก
ซึ่งผมก็เตรียมด้วยเจตนาจริงๆท่านประธานที่เคารพครับ
พวกผมยื่นร่างนี้มาเนี่ย ก็ด้วยคำนึงถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
ถ้าจะต้องมีการทำประชามติ เราก็หวังว่าการยื่นของเรานี่แหละ
จะเป็นต้นเรื่องเป็นสารตั้งต้นที่จะนำไปการทำไปสู่ประชามติ
ถ้าไม่ยื่นเลยมันก็ไม่มีต้นเรื่องที่ไปสู่ประชามตินี่กรณีที่ไม่ตก
แต่ถ้าหากว่าท่านประธานได้วินิจฉัยว่าถ้ามันตก ตกแล้วเนี่ย
มันก็จะเกิดคำถามต่อไปว่า ถ้าเช่นนี้แล้วเนี่ย
ในต่อไปเนี่ยการแก้ไขรัฐมนูล มันจะไม่สามารถทำได้เลย
กรณีที่จะมีสอสรมาร่าง กรณีที่จะประชาชนที่จะมาร่วม
เขียนรัฐมนูลเนี่ยไม่มีโอกาสเลยมันปิดทุกเส้นทางแล้ว
ก็มีทางเดียวก็คือคนจะแก้รัฐมนูลต่อไปนี้ก็เพียง
สมาชิกรัฐสภาเท่านั้น นี่กรณีตก ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆก็น่าเป็นห่วงว่า
วิกฤตของสังคมของเราก็คือรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้รับการยอมรับ
การไม่ได้รับการยอมรับก็คือประชาชนไม่ได้ร่วม
เพราะฉะนั้นเราจะเดินยังไงกันต่อสรุปแล้วก็คืออยากจะฟังคำชี้แจง
และชี้แนะจากท่านประธานว่า ตกหรือไม่ตกถ้าไม่ตกเดินยังไงต่อ
แล้วถ้าตกเราจะเดินยังไงสำหรับประเทศไทยในการที่ต้องแก้ไขรัฐมนู
โดยประชาชนมีส่วนร่วมขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณมากครับ ก็เรียนเป็นวาระสุดท้าย
ยังไม่เป็นทางการนะฮะ หารือภายใน
ว่ากระบวนการเนี่ย การลงประชามติเนี่ยมันจะต้องทำอย่างไร
เมื่อพระรำยัติ ว่าด้วยการลงประชามติผ่านไปเมื่อวานเนี่ย
โดยเฉพาะมาตราเก้าที่มีการแก้ไข มันมีกระบวนการเปิดช่องไว้
ประกอบกับข้อสังเกตของกรรมาธิการที่เห็นว่าเรื่องนี้
มันไม่สามารถประชุมร่วมรัฐสภาได้ ข้อมีข้อสังเกตไว้ในนั้น
ว่าอาจจะต้องประชุมตีรัฐสภา ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องว่ากันต่อไปนะครับ
เรื่องยังไม่ยุติท่านสุธินครับต้องศึกษาต่อไป
แต่ว่าผมคิดว่าก็ต้องหารือกันทุกฝ่ายในช่องทางเรื่องนี้
เราก็ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยตราบใดที่คำวินิจฉัยยังไม่เปลี่ยนแปลงก็คือ
ต้องได้รับเสียงความเห็นชอบประชามติจากประชาชนก่อนถึงจะเสนอกฎหมายนี้ได้
อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นต้องปฏิบัติตามนะครับ ขอขอขอบคุณทุกฝ่ายครับ